วันนี้นะคะมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เขาออกมาชุมนุมรวมตัวกันตั้งแต่ช่วงบ่ายเย็นแล้วนะคะ
ไปรวมตัวกันที่สนามฟุตบอลภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
จากนั้นเขาก็เคลื่อนขบวนไปที่กองบัญชาการกองทัพบก
แต่ก็ถูกสกัดกั้นตอนนี้ขบวนไปหยุดอยู่ที่แยกจอปรนะคะคุณผู้ชม
คือเขาเคลื่อนไหวกันตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วค่ะ สิบหกนาฬิกา
สนามฟุตบอลภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
กลุ่มคนอยากเลือกตั้งนำโดยจานิวค่ะ
นายศิรวิทย์เสรีที่วัฒน์และนายรังสิมันโรม
รวมถึงเนี่ยรวมกันเป็นพันคนนะคะ
เขารวมตัวกันประเด็นของเขาก็คือ
เรียกร้องให้มีการจัดการเลือกตั้งทั่วไปภายในปีนี้

นายรังสิมันเนี่ยบอกว่าทางกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง

ข้อแรกจัดให้มีการเลือกตั้งภายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้
ข้อสอง ยุบคอสช โดยให้รัฐบาลทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้มีการเลือกตั้ง
ข้อเรียกร้องข้อที่สาม กองทัพต้องยุติบทบาทในการสนับสนุนคอสช.
พอสักห้าโมงเย็นนะคะกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเขาเคลื่อนขบวน
ออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็เดินเท้ากันไป
กองบัญชาการกองทัพบกก็อยู่ไม่ไกลกันมากนักกันนะคะ
ระหว่างเคลื่อนขบวนมีตำรวจรักษาความสงบตลอดเส้น
ตำรวจก็พยายามร้องขอให้กลุ่มคนกลุ่มนี้เดินกันบนทางเท้า
นุมบนทางเท้าเพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจร
แต่ก็มีบางส่วนที่เขาเดินอยู่บนถนนน่ะนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมไปถึงบริเวณแยกจบรอ
ตำรวจก็ตรึงกำลังเอาไว้ไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าไปด้านหน้าบริเวณกองบัญชาการกองทัพบก
เมื่อช่วงทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็เลยปักหลักอยู่ตรงแยกจอปร.
แกนนำก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นปราศัยอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
แกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งประกาศเลยว่าถ้าตำรวจสลายการชุมนุม
ทางกลุ่มยืนยันว่าจะกลับมาปักหลักชุมนุมกันต่อค่ะ
เดี๋ยวเราจะรายงานความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะคะ